คุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้งนะคะถึงความเข้าใจ
เกี่ยวกับโรคโควิดสิบเก้าคือเข้าใจแหละว่าหลายคนกลัว
แต่ว่าหมอบอกให้ระวังแต่ไม่ได้ให้รังเกียจนะคะ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีคนแจ้งข่าวเข้ามาในเพจไทยรัฐ
ร้องเรียนมาบอกว่าบ้านตรงข้ามเขาเนี่ย
อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่คือมีพ่อแม่ที่อายุมากแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มีลูกชายลูกชายมีลูกสาวอายุห้าขวบ
ทีนี้แม่เนี่ยไปช่วยชาวบ้านเย็บหน้ากากผ้ากันโควิด สิบเก้า
ตัวลูกชายไม่พอใจหาว่าแม่ออกไปอยู่รวมกลุ่มกับคนเยอะ
สิ่งที่ลูกชายทำก็คือไล่แม่แล้วก็พ่อที่ป่วยเป็นอำมพลึกและพาคินสัน
ออกไปนอนนอกบ้านสี่คืนแล้วค่ะ

จะเอาเชื้อโควิดไปติดลูกสาว
ซึ่งอายุห้าขวบ มานอนอยู่ตรงหน้าบ้าน
ผลไม้ต่อเป็นเตียง
วันแล้วค่ะที่พ่อแม่ไม่ได้เข้าบ้าน

ดูดูท่านเป็นอมพลึกอายุเจ็ดสิบ
ตัวท่านเองเดินยังไม่มีแรงเลยอะ
แล้วคนเป็นลูกเราเห็นเรายังรู้สึกสะท้อนใจ
นี่นะคะบ้านของคุณค่ะ
แล้วก็ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็
ออกมานอน ตรงนี้ โห ที่จะปีนเข้าบ้านไปเนี่ย
เรื่องราวก็อย่างที่เขาเล่าให้ฟังเออ
คือถ่ายจากบ้านตรงข้ามอะค่ะแล้วก็แบบเขาก็เล่าด้วยเสียงสั่นเคลือนะ
เพราะว่าคือพ่อแม่ที่ถูกไล่ออกมานอกบ้านเนี่ยพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบ
เป็นอำมพลึกเป็นพาคินสันแม่ก็อายุหกสิบสี่ปีแล้ว
คือเป็นสองคนกลุ่มเสี่ยงอะค่ะ ที่ถ้าถ้าเป็นโควิดขึ้นมาคือตอนแรก
นั่นคือเขาจะอันตรายถึงชีวิตอะ ตอนแรกนึกว่าให้อยู่ในรัวบ้าน
แต่คือนอกบ้านอันนี้คือนอกรัวบ้านคือริมถนนเลย ริมถนนค่ะ
คือผู้ร้องเรียนเล่าให้ฟังนะคะว่าชาวบ้านพยายามพูดคุยช่วยเหลือแล้วนะ
แต่ช่วยมากไม่ได้เพราะลูกชายจะออกมาด่าทอ
ก็พยายามร้องเรียนไปยังมูลนิธิต่างแจ้งตำรวจทุกวันนะคะ
พาไปตรวจร่างกายเพราะบอกว่าต้องทำแผลด้วย
คุณลุงถูกฉุดกระชากถูกทำร้ายหัวโนแขนฟกช้ำ

คืนที่สองก็ยังไม่ได้เข้าบ้าน
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็ให้ตำรวจท้องที่มาดูแล
ตำรวจท้องที่พยายามมาไกล่เกลี่ยพูดคุยกับลูกชาย
ก็ยังทำให้แบบลูกชายพาพ่อแม่เข้าบ้านไม่ได้

คืนที่สามคุณลุงคุณป้าตัดสินใจอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
นอนมันริมถนนหน้าบ้านอะ
ทีมข่าวเรามีการประสานงานไปทางเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ของพมหรือว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสังคม
มาลงพื้นที่ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คู่นี้
แล้วก็รับตัวไปดูแลเบื้องต้นแล้ว
แต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงสงสัยอยู่แหละว่า
อะไรมันจะถึงขั้นทำให้ลูกไล่พ่อไล่แม่
ออกมานอนริมถนนหน้าบ้านล็อกประตูบ้านด้วยนะครับ
ไม่ให้เข้าขนาดนั้นเราส่งทีมข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจต้องรอฟังความทั้งจากฝั่งของพ่อแม่ที่ถูกไล่ออกจากบ้านจากคนร้องเรียนจากเพื่อน
และจากตัวลูกชายเองด้วยติดตามทั้งหมดคืนนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ โอ้ผมว่าหลายคนก็อยากฟังนะระหว่างพ่อแม่กับลูกสาวตัวเอง
อะไรสำคัญถึงเลือกขนาดนั้นได้
คือสำคัญทุกคนค่ะเพราะเขาคือครอบครัว